อยากพาคุณผู้ชมไปรู้จักประวัติคร่าวๆของนายวิชัยศรีวัฒนประภากันหน่อย

ก่อนที่จะเข้าไปสร้างตำนานให้กับสโมสรฟุตบอล
โดยเริ่มบริหารงานในธุรกิจของครอบครัวบริษัทศรีอักษรวิชัยเนี่ยปี สองพันห้าร้อย
ถ้าใครยังจำกันได้คือเจ้าสัววิชัยเปลี่ยนนามสกุล
คือก่อนหน้านี้เขาก็จะเป็นรักษีอักษร
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นศรีวัฒนประภาเป็นนามสกุลพระราชทาน

แล้วก็ได้สัมประธานในสนามบินดอนเมืองปี สองพันห้าร้อย
นายวิชัยดำรงตำแหน่งประธานทุกบริษัทในเครือนะคะ
ซึ่งก็ได้แตกขยายกิจการออกไปมากมาย
โดยดีลล่าสุดที่เพิ่งปิดไปที่เขาเพิ่งเข้าไปซื้อเนี่ยเป็นหุ้นกว่าร้อยละห้าสิบของตึกมหานคร
ก็เลยทำให้นายวิชัยติดอันดับ ห้า อภิมหาเศรษฐีไทยปี สองพันห้า
ด้วยมูลค่าทรัพย์สินกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนะคะนายวิชัยเขาโปรดปรานกีฬาขี่ม้าโปโลเป็นอย่างมาก
ถ้าจำกันได้เมืองไทยเราก็จะมีการแข่งขันโปโลกันเกือบทุกปี
ทุกคนจะไปร่วมงานใส่หมวกแต่งตัวกันเหมือนที่อังกฤษเลย
เขาจัดทีมกับราชวงศ์อังกฤษออกแข่งขันในรายการจักรวรรดิคัพในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยนะคะ
ปัจจุบันนายวิชัยเป็นนายกสมาคมกีฬาโปโลแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
แล้วก็อย่างที่เราได้รู้กันนะคะว่านายวิชัยชื่นชอบกีฬาฟุตบอล
ได้ตัดสินใจซื้อกิจการของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ในปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็สร้างตำนานให้กับเลสเตอร์ซิตี้ด้วยการพาครองแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันห้าร้อย
หลังจากพาทีมขึ้นชั้นจากดิวิชั่นหนึ่งมาได้แค่ สอง ปีเท่านั้น
ซึ่งนี่แหละค่ะคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนรู้จักนายวิชัย
แล้วก็ระลึกถึงว่าเป็นคนที่มีคุณประโยชน์
เป็นบุคคลสำคัญของทั้งประเทศไทย

คือเขาบอกว่าไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อน
ใช่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างที่บอกว่า
ที่สูญเสียแล้วก็เสียใจกับการจากไปในครั้งนี้

พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บริเวณ
ก็เป็นจุดสำคัญนะฮะซึ่งแน่นอน
หรือว่าคนที่จะไปร่วมอะไรคุณวิชัยหรือเปล่า
ตามกรณีการเสียชีวิตของนายวิชัยศรีวัฒนประภานะครับ
เบื้องต้นนะครับในการแถลงข่าวที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้

บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
มีสื่อมวลชนจากหลายสำนักรวมถึงสำนักข่าวต่างประเทศ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้จำกัดการเข้าพื้นที่ของสื่อมวลชน
ให้รออยู่ในบริเวณด้านหน้าของอาคาร
และไม่อนุญาตให้บันทึกภาพใดภายในตัวอาคารครับ
โดยมีการสวมเสื้อผ้าในโทนไว้อาลัย
พบว่ายังคงไม่มีการเตรียมการแสดงความอาลัย

รวมถึงทางออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของทั้งสองสโมสร
ก็ได้รับคำตอบว่าทางผู้บริหารกำลังหาข้อสรุปว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
แต่เบื้องต้นได้ยกเลิกกำหนดการแถลงข่าวกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ
โดยได้เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
สำหรับขณะนี้ครอบครัวของนายวิชัยยังคงอยู่ที่ประเทศอังกฤษครับ
และยังไม่ทราบกำหนดการเดินทางกลับที่แน่นอน

คุณผู้ชมก็สามารถร่วมกันส่งข้อความทางไลน์

แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้นะครับ
ค่ะข่าวเที่ยงไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวีเองนะคะ